เรื่องของเรือน้ำมันน้ำมันที่รั่วในเขต
จังหวัดระยองนะคะก็เริ่มมีสัญญาณมาให้เห็นนะคะ
จากชาวบ้านรายหนึ่งที่เขาไปซื้อปลาที่ตลาดที่อำเภอแกล
จังหวัดระยองปรากฏว่าตอนล้างปลาเนี่ยเขาเจอคราบแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยสงสัยว่า อันนี้คือน้ำมันหรือเปล่า โอ้โห
เพราะเขาไปซื้อมาจากตลาดที่ระยองนะคะนี่คือปลาจาระเม็ดจากตลาดแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองชาวบ้านไปซื้อมาจะทำอาหาร
ตอนเอามาล้างก็เนี่ยค่ะตรงเหงือกปลาแทนที่มันจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ
ปกติมันเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนคราบเหนียวเหนียวดำดำ
แต่คล้ายจริงนะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะ
คราบน้ำมันหรือเปล่าเขาก็ไม่กล้าทำต่อถ่ายรูปเอาไว้
แล้วก็แช่ตู้เย็นรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
พอไปถามแม่ค้าขายปลาแกบอกว่าไปเอาตลาดปลาเอาปลามาจากแพร่ปลา
ปากน้ำระยองตลาดขายปลาขนาดใหญ่ก็ไม่คิดว่าจะมีปลาติดคราบน้ำมันปนเปื้อนมาด้วย
ด้านประมงพื้นบ้านบางกระเชอที่หาดแม่รำพึงบอกว่า
คือถ้าดูจากพฤติกรรมของปลาจาระเม็ดเนี่ยนะคะ
มันจะออกหากินในทะเลลึกห่างจากชายฝั่งประมาณ สามสิบ ไมล์ทะเล
กรณีที่พบคราบสีดำอาจจะเป็นไปได้นะคะอาจจะเป็นไปอย่างที่คิดจริง
อาจจะเป็นคราบน้ำมันเพราะฉะนั้นที่ให้ถ้าจะให้แน่นอน
ก็ต้องเอาซากปลาไปตรวจพิสูจน์จากนักวิชาการให้แน่ชัดนะคะ
แต่นี่ก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งว่าส่งผลกระทบต่อสัตว์ในท้องทะเลที่เป็นอาหารของเราเราท่านหรือไม่นะคะ
นี่เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบนะคะประมงจังหวัดระยองก็เอาซากปลาจาระเม็ดไปตรวจสอบ
แล้วก็เตรียมประสานแพร่ปลาหรือตลาดขายปลาในพื้นที่ให้หมั่นตรวจสอบสัตว์ทะเลที่นำมาขายว่า
ถ้ามีคราบน้ำมันปนเปื้อนมาก็ต้องคัดออกจะได้ไม่เป็นอันตรายกับผู้บริโภค แต่นี้ก็อาจจะ อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเนี่ยเขาก็เจอตอนที่ทำปลานะคะแต่มันอาจจะเป็นสัญญาหนึ่งให้ต้องตรวจสอบอย่างจริงจังล่ะค่ะ
ประมงจังหวัดจะมาเตือนอย่างเดียวไม่ได้ครับใช่หรือไม่ใช่น้ำมันนี่ต้องมาบอกเขานะ